อีกบ้านหนึ่งละกันบอกเลยบ้านเนี้ยลูกสี่ไปเลยจ้า
อคุณพลอยชิดจันทร์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าถึงเป็นคุณแม่ลูกสี่บอกเลยว่าความสวยนั้นไม่ลดน้อยลงไปเลยนะคะ
สวยแซ่บเก่งคุณผู้ชมค่ะไปดูนิดนึงก็แล้วกันโอ้โห
เซเลอร์มูนเหรอจ๊ะนี่เซเลอร์มูนเหรอจ๊ะ ดิฉันบอกไปอันนี้เป็นคุณแม่ลูกสี่นะคะแต่ภาพแรกเนี่ยมันพิสูจน์แล้วด้วยภาพนี้เลย
กับ ลุคแบบ back to school เออ ถ้าไม่ บอกอะเป็นแม่ลูกสี่นั้นนึกว่าเป็นสาว high school ตัว จริง เออค่ะ เด็กมาก นี่ เปิดเทอม แล้วจริงหน้าเด็กมาก
ทั้งความสวยความใสความเด็กนะที่สุดของที่สุดนะเรียกว่าเนียนกริบไปกับเด็กอายุสิบแปดเลยก็ว่าได้
หลายคนค่ะบอกว่าน้องชิลลี่น้องชิลลี่เนี่ยคือลูกสาวนี่คนนี้คนนี้ ลูกสาวค่ะ หน้าคล้ายกัน
เป็นลูกสาวคนโตนะคะของคุณแม่พลอยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเหมือนคล้ายกันเลยไหม
เขาแซวว่าน้องชิลลี่โตแล้วเหรอ แต่จริงไม่ใช่น้องชิลลี่นะเป็นแม่พลอย เออ ใช่ค่ะ
พูดถึงลูกสาวน้องพลอยชิดจาของพลอยชิดจันทร์ไปแล้วค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมนะดูกันนี่ว่าน้องโตขนาดไหน
น้องชิลลี่นะน่ารักมากเลยนะคะ บอกก่อนว่าอายุเนี่ยน้องแค่สิบขวบเท่านั้นนะ แต่ว่า ความเก่ง เป็นสาว แล้วอะสูงอะ เนาะ
น้องตัวสูง ค่ะ ความปังมาอยู่ใน ดี เอ็น เอ คุณผู้ชม น้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยนะ
จริงจริงนี่นะน้องเปิดธุรกิจอุปกรณ์ของเล่นทางศิลปะคุณผู้ชม
ดูซะก่อนและที่ปังไปกว่านั้นนะขั้นตอนต่างที่น้องชิลลี่นะวางแผน
แล้วก็จัดการเองหมดเลยจะขายยังไงโปรโมทยังไงอันนี้คือจัดการเองเลยนะ
แล้วเดี๋ยวดูสิมานั่งแพ็คของส่งลูกค้าเองด้วยคุณผู้ชมค่ะ
พลอยเนี่ยบอกว่าตัวเองก็อึ้งอยู่เหมือนกันไม่คิดว่าลูกสาวเนี่ย
หัวการค้าได้ขนาดนี้แต่ก็ดีใจนะคะที่ลูกสาวเนี่ยรู้จักสร้างอาชีพ
รู้จักหาเงินด้วยตัวเองค่ะแม้ว่าทุนต่างเนี่ยแน่นอน
ตอนแรกคุณพ่อคุณแม่ support ก่อน แต่เงินที่ได้มาพี่พลอยบอกว่าน้องชิลลี่เนี่ย
เอาทุนเนี่ยเอาเงินถ้าได้ทุนแล้วเอามาคืนคุณพ่อคุณแม่นะ
สุดยอดไปเลยค่ะไปฟังเสียงค่ะ
ตอนนี้แบบหลังเลิกเรียนก็แพ็คสินค้าแพ็คส่งคือเขาเปิดหน้าร้านเองทำอะไรเอง
คือได้แม่ไปมากเขาก็อยากทำเองจริง
วันนี้ถ้าหนูขายหนูจะได้เท่านี้
ก่อนอื่นเลยเขาบอกว่าต้องให้แดดดียี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะว่าพ่อลงทุนในธุรกิจนาง
มันก็รู้นะว่าต้องคืนทุนใครก่อนต้องอะไรก่อน
หนูต้องแบบว่ารอคืนทุนก่อนแล้วค่อยแบ่งให้แดดดี้นะคะ ก็ให้เขาแบบเออรู้จักเอาตัวรอดได้ก็ถือว่าโอเค เฮ้ยนี่มัน

ตัวจริงวัยสิบขวบถามคุณแจ๊กกะลีนถามคุณเชอรี่
เชอรี่ทำท่าอะไรคะตอนสิบขวบทำท่าอะไรอยู่

ถ้ากล้องกลับมาจะทำท่าให้ดูเลย

ยิ่งช่วงนี้ฝนตกตกแหมลูกออสเต็มพื้นเลย

ถนัดเลยคุณผู้ชมค่ะลูกสาวว่าปังแล้วไปดูลูกชายกันหน่อยดีไหม

รับเลยนะคะว่าห่วงมากเลยยิ่งช่วงนี้นะเข้าสู่
ช่วงวัยรุ่นยิ่งต้องแบบพูดคุยกันนิดนึงสาวพลอยเนี่ยเธอ
บอกว่าถ้ามีเรื่องรักกุ๊กกิ๊กนะแม่ไม่ห้ามหรอกแต่ยังไง
อะบอกแม่ด้วยแล้วกันเออเขาบอกอย่างนี้คือลูกบ้านเนี้ยเขา
มีอยู่สี่คนนะคะเออคนแรกก็ชินโนชิลลี่ชิต้าชิลีน

แต่ว่าคุณแม่เนี่ยสวยมากเลยนะคะยอมรับเลย
นะคะหน้าเด็กมากเลยค่ะคุณผู้ชมมาตามกันต่อนะคะ